วัดอรัญญวาศีหรือวัดป่าจะมีปูชนียสถานเช่นเจดีย์ วิหารโบสถ์หรือไม่ก็ได้
เพราะพระภิกษุอรัญวาศีมิได้ยึดถือพิธีกรรมแต่มุ่งจาริกทุดงแสวงธรรมเพื่อความหลุดพ้น
หากจะมีศาสนกิจร่วมกันในบางครั้งก็อาจเลือกกำหนดเขตอุโบสถขึ้นใช้เพียงชั่วคราว
การกำหนดเขตอุโบสถจะเข้มงวดในเรื่องความบริสุทธิ์ของพื้นที่มาก
คือจะต้องไม่เป็นพื้นที่ดินสกปรกหรือเคยถูกใช้ในทางอวมงคลเช่นเป็นป่าช้าหรือเป็นคุกตารางมาก่อน
และไม่เคยเป็นสถานที่ของศาสนาหรือรัฐที่อื่นมาก่อนด้วย
อย่างไรก็ตามทั้งพระบ้านหรือพระป่าก็ล้วนต้องศึกษาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎก
ปฏิบัติกรรมฐานและปฏิบัติวิปัสสนาเหมือนกันทั้งสิ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน